ลูกค้าไม่พอใจค่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวแปดสิบบาท
จ่ายแบงค์พันธุ์เจ๊เจ้าของร้านบอกไม่รับแบงค์พันธุ์
ก็มีป้ายติดบอกแล้วไงว่าไม่รับแบงค์พันธุ์ไม่มีทอน
กลายเป็นลูกค้าไม่พอใจโวยวายใหญ่เลยค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปูค่ะอยู่ที่นครหลวงพระนครศรีอยุธยานะคะ
เจ้าของร้านคือนางเบนเจาวันธีรบุตรบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวันอาทิตย์
ลูกค้าเนี่ยเป็นสามีภรรยามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านกินเสร็จก็เก็บเงินเก็บตังค์แปดสิบบาท
ลูกค้าจ่ายแบงค์พันธุ์เธอก็บอกว่าไม่มีทอนไม่รับแบงค์พันธุ์ด้วย
แต่ลูกค้าบอกว่าก็เนี่ยมีติดตัวแบงค์พันใบเดียวเธอก็บอกว่าไปแลกเงินมาได้ไหม
เป็นแบงค์ย่อยแล้วค่อยเอามาจ่าย กลายเป็นว่าลูกค้ายืนยันว่าก็มีแบงค์พันใบเดียวอืม
คนที่เป็นสามีบอกว่างั้นก็ยังไม่จ่ายแล้วลุกเดินไปหนีไปเลยนะคะ
คนที่เป็นภรรยาบอกว่างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจ่ายให้
ตัวเจ้าของร้านบอกว่าคู่กรณีก็เป็นพ่อค้าขายของอยู่ในระแวกนี้แหละ
แต่ทำไมพูดจาไม่ดีเลยไปตะโกนด่าเธออยู่นอกร้านด้วย
วันรุ่งขึ้นคู่กรณีกลับมาที่ร้านตอนเย็นเอาเงินมาจ่ายให้
แต่คนที่เป็นสามีด่าไม่เลิก
แล้วก็ไม่พอใจบอกว่าทำไมต้องเอาคลิปไปโพสต์ในโซเชียลด้วย
ด่าแบบไม่หยุดอย่างที่เห็นในคลิปนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับแม่ค้าอีกครั้งหนึ่ง

เข้าใจว่าช่วงนี้ของขายไม่ดีเงินทอนหมุนเวียนมันก็น้อย
แล้วการไม่รับแบงค์พันธุ์ก็ติดป้ายบอกลูกค้า
ติดป้ายบอกมาเป็นปีแล้ว
แล้วที่ร้านเนี่ยเขาติดป้ายแบบนี้
แล้วถ้าคุณมีแบงค์พันใบเดียวคุณก็โอนก็ได้นี่
ร้านนี้ขออนุญาตไม่รับแบงค์พันธ

ถ้าคุณมีแบงค์พันใบเดียวคุณก็โอนสิ เออใช่

แต่ไม่ยอมโอนกลายเป็นมาโวยวายเฉยเลยนะคะ
บอกว่าปกติไม่เคยมีปัญหาอะไรกับลูกค้าเพิ่งมาเจอลูกค้ารายนี้แหละโอ้โห
ที่ด่าเธอไม่เลิก ถ้าลูกค้าไม่พอใจทานเชิญร้านอื่นถ้าลูกค้าพอใจทานที่ร้านเราสบายใจลูกค้าทาน
เอาความสบายใจแฟร์ทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้า
มีมีคอมเมนต์เข้ามาว่า
สู้ป้าปูเป็นกำลังใจให้
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีลูกค้า
อะไรอย่างนี้หนูก็ยังกินป้าปูเหมือนเดิม

ถือว่ายอมรับว่าดีใจมาก

ทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับฝั่งที่เป็นลูกค้าด้วยนะคะ ครับ
ก็เป็นพ่อค้าขายกับข้าวอยู่ตลาดเย็นในตลาดแห่งหนึ่ง

ทีมข่าวติดต่อไปแล้วแต่ยังติดต่อไม่ได้
เขาก็ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรมาเพิ่มเติม
ถ้าฝั่งลูกค้าอยากจะชี้แจงอะไรก็ยินดีนะคะ

แต่ข่าวแบบนี้นะคุณเข็มมาสอนต้องรับผิดชอบผมนะ

ผมหิวก๋วยเตี๋ยวกลางดึกเลยนะ